ข่าวที่พาดหัวอยู่ด้านหลังเนี่ยสังคมให้ความสนใจมาก
เมื่อวานนี้ไม่ใช่แค่วงการกีฬาเท่านั้น
ค่ะเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่นักบอลชนคนดับ

แล้วก็มีรถอีกคันนึงมาซึ่งเป็นรถของผู้จัดการและเพื่อนนักบอลรุ่นพี่
ทีนี้ค่ะมันเกิดเหตุการณ์ชุนละมุนขึ้น
เพราะว่าเขาจะไปพยายามพาตัวนักเตะคนนี้ออกมา
เดี๋ยวให้ดูจังหวะที่ชุนละมุนกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมอธิบายก่อนค่ะที่มันชุนละมุนวุ่นวาย
เอาลูกศรแดงก่อนลูกศรแดงเสื้อสีกรมท่าเสื้อยืดเนี่ย

ซึ่งเป็นคนขับที่ไปชนคุณป้าเสียชีวิตนะ
แล้วหลังจากนั้นมีรถอีกคันนึงตามมา
รถคันนั้นที่ลงมามีเสื้อดำลูกศรเหลือง
คือเฉลิมพงศ์เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของนักเตะด้วยกัน
แล้วเสื้อสีขาวเนี่ยคุณศศิเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี ค่ะเนี่ย
เข้ามาเหมือนกับมันมีเหตุชุลมุนวุ่นวาย

เฉลิมพงศ์ที่เป็นนักเตะรุ่นพี่เนี่ย
เป็นคนที่ไปปะทะคารมกับเจ้าหน้าที่นะ
ในขณะที่ตัววรวุฒิซึ่งเป็นคนขับรถชน

ใช่ค่ะเพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยเฉลิมพงศ์เกิดแก้ว
นักฟุตบอลรุ่นพี่เนี่ยนะคะพยายามจะเอาตัวแบงค์วรวุฒิเนี่ย

แล้วเหมือนกับตำรวจก็บอกว่าแบบไม่ได้ไม่ได้
คือยังไงก็ต้องมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อน
นี่คือมันเกิดเป็นข้อหาคือชนคนตาย
จุดตรงนี้ค่ะมันอยู่ตรงสะพานใหม่ตอน๒
ถนนเลียบชายทะเลที่ชนบุรีนะ
แบงค์วรวุฒิเนี่ยเมาแล้วขับแล้วรถเก่งก็ไปหลุดโค้ง
ไปชนคุณป้ากัญญาพงหัสบันอายุหกสิบสองปีค่ะ
คุณป้ากับคุณลุงเนี่ยมาเดินออกกำลังกายด้วยกัน
ช่วงประมาณตีสี่กว่าน่ะ
คนออกกำลังกายอยากที่จะให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกาย

สุดท้ายโดนคนเมาแล้วขับชนจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วคนเจ็บอีกคนนึงเนี่ยสาหัสเหมือนกันนะคะ
คือในพงศ์ตอนนี้ในพงศ์ยังอยู่ในห้องไอซียูอยู่เลยอะค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมตัวนักเตะแบงค์วรวุฒิเนี่ย

พอเป่าได้เป่าไปปั๊บโอ้โห
มันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วค่ะ

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

แบงค์วร วุฒิ เนี่ยได้รับการประกันตัวนะขอโทษครับ
หลังจากที่ประกันตัวออกมาแล้ว

แต่เนี่ยค่ะภาพเฟรมขวาเนี่ย

แล้วมีการยกมือไหว้ด้วย
ครั้งนี้เป็นบทเรียนราคาแพง
แบงค์จะจำไปตลอดชีวิตค่ะ
โทษครับ ผิดพลาดไปแล้ว
ไปสบายแก้ไขก็ไปได้ครับ หลังจากนี้น้องจะดื่มเหล้าอีกไหมครับหรือว่า ไม่ผมจะ เลิกขายแอลกอฮอล์
ไม่ได้รับ อวรวุฒิเนี่ยเขาเป็นผู้รักษาประตูนะกำลัง
กำลังขึ้นมาเลยกำลังขึ้นมาเลยนะครับในสโมสรชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยเอาดูท่าทีของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี บ้างเขายืนยันจะ

ไม่ส่งวรวุฒิลงสนามแข่งขันในไทย
จนกว่าคดีจะสิ้นสุดเลยนะครับแล้วก็ให้รับโทษ
ตามกฎหมาย ส่วนเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว นะฮะพี่ใหญ่ในในเหตุการณ์เป็น ค่ะ
อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะ
ครับ ณปัจจุบันเล่นกองหลังอยู่ชลบุรี เอฟ ซี
เบื้องต้นสโมสรจะไม่ส่งลงสนาม

นี่คือเฉลิมพงศ์คือคนที่พิง

ไอ้ไอ้ขอบสะพานอะ อ่า เออ

โพสต์เมื่อสักครู่เนี่ยที่พี่เบิร์ตเล่าให้ฟัง

ปกติถ้าเป็นสโมสรต่างประเทศ

คนเสื้อขาวเมื่อสักครู่ในเหตุที่มีการโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่

สะสิทธิ์สิงโตทองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ตัว ลูกศรสีฟ้านะสีน้ำเงินฟ้าเนี่ยนะ
ใส่เสื้อขาวเนี่ยคนนี้ผู้จัดการทีมชนบุรีเอฟซี
ล่าสุดเจ้าตัวครับอัดคลิปอธิบายถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

เขาลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการครับ
เป็นการแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณศาสิชี้แจงว่าในวันเกิดเหตุ
ผมนายเฉลิมพงศ์ที่เป็นนักเตะรุ่นพี่
และวรวุฒิสุขนาที่เป็นคนที่เมาแล้วขับเนี่ย
นั่งเล่นกันจนถึงประมาณเที่ยงคืนกว่า

แต่ว่าตอนไปตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ย

นั่งเล่นกันถึงเที่ยงคืนกว่าแล้วก็แยกย้ายกันกลับ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุตอนตีสี่กว่า
วรวุฒิหรือว่าแบงค์โทรมาหาเขาด้วยเสียงสั่นเลยนะ
ร้องไห้เสียงเหมือนแบบกำลังตกใจเลย
ตัวเขากับเฉลิมพงศ์ซึ่งอยู่ด้วยกันก็เลยออกไปดูเท่านั้น

เขากับเฉลิมพงศ์นักเตะรุ่นพี่มีปัญหากับเจ้าหน้าที่
คุณศาสิทธิ์เขาบอกขอยืนยัน

ไม่ได้ตั้งใจจะพาแบงค์คนที่เมาแล้วขับเนี่ยหนี
อย่างไรก็ตามเขาอยากจะขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ
และสโมสรยินดีจะชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง
ตีสี่หกนาทีมาแบงค์โทรมาหา
แบงค์โทรมาหาแล้วแบงค์ก็ประมาณว่าเออเสียงสั่นร้องไห้
คงตกใจกลัวกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมกระเหลือมตามไปตอนตีสี่นิดๆจริงๆนะครับแล้วก็แบบ
ไม่ได้เหมือนแบบเราไปนั่งกันอยู่ด้วยกันทั้งคืนอะไร

เคสของเฉลิมกับที่บอกว่ามีปัญหากับตำรวจนะ

เป็นการเข้าใจผิดกันคือไม่มีเรื่องอะไรเป็นบานปลายอะไรอย่างนี้
ผมขอรับผิดชอบโดยการยุติบทบาท
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะผู้จัดการทีมเขาบอกว่า
แบงค์กับเฉลิมพลอยู่ที่บ้านของผมเอง
แบงค์ กินไม่ ได้ นอน ไม่หลับร้องไห้ตลอดเวลาค่ะก็ ไม่มีใครอยากให้ เกิด เหตุการณ์
ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนเฉลิมพลเองเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดมากนะเรื่องที่เป็นข่าว
เพราะว่ามั่นใจเลยว่าไม่ได้พาแบงค์จะหลบหนี
แล้วก็อย่างที่เขาชี้แจงว่ามันเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะ
ทีนี้ทางด้านประธานสโมสรชนบุรี เอฟ ซี ค่ะนายวิทยาคุณปลื้ม
ก็เมื่อวานนี้ก็เดินทางไปร่วมงานศพนะคะ
แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นได้ช่วยค่าทำศพหนึ่งแสนบาท
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าจะเข้าไปดูแลค่าใช้จ่ายเบื้องต้น

แต่ว่าตัวผมเองในฐานะที่ชอบฟุตบอลตามฟุตบอลเนี่ย
ผมอยากฟังความเห็นท่านนี้นะแต่ผมเชื่อว่าท่านไม่ออกมาพูดหรอก

โค้ดเฮงวิทยาลาภกุลเป็นใครอะ
เป็นประธานเทคนิคของสโมสรชนบุรี เอฟ ซี
โค้ชเฮงนี่นะครับคุณผู้ชมฮะใครตามฟุตบอลไทยก็รู้ว่า
เป็นยอดนักฟุตบอลไทยที่เป็นคนแรกไปค้าแข้งนู่น
บุนเดสลีกาไปค้าแข้งลีกยุโรปไปค้าแข้งญี่ปุ่น

แต่ผมรู้ว่าท่านคงไม่ได้ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้หรอก
ครับ อืม